นี่ฮาใหญ่เลย

เอ้าถ้าฉันไปเที่ยวถ้ำจริงๆ

แล้วพี่รู้เหรอถ้ำมีตั้งเยอะแยะ
แล้วค่าเข้าถ้ำราคายังไงพี่รู้เหรอ
นั่นน่ะสิ ดูหน้าระเบิดไม่น่ามีความรู้หรอก ฮะ
ก็ไม่รู้ไงถึงได้ปรึกษา
แล้วบอลรู้ไหม ค่าเข้าถ้ำอะที่ไหนอะ

แล้วสามถ้ำนี้ค่าเข้าถ้ำที่ไหนราคา

ใครรู้บ้างว่าค่าเข้าถ้ำสำหรับบุคคลทั่วไป
สามแห่งนี้แห่งไหนราคาถูกที่สุด
หนึ่ง ถ้ำเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่
สองถ้ำพระยานครจังหวัดประจวบคีรีขัน
สาม ถ้ำภูผาเพชร จังหวัดสตูล
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้าเฟซบุ๊ก
แล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้
แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

ต้อนรับคุณจิฟฟรี

กับข้าว กลับกรมไป
ไป นี่คือ คืออะไร ผัก
ใบกะเพรา ไอ้น้อง ไม่แพง กะเพรา ไม่แพงนะ

กินเมื่อไหร่ก็อิ่ม นี่คือใบหัวลำโพง
อันนี้ ใบแมงลัก
โอ้ยนี่อยากจะรู้เหลือเกินว่าใบไหนมันถูกกว่ากันฮะ
จากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้เปิดตัวน้องจิฟฟี่
สาวน้อยบล็อกเกอร์สายกินของเรา
พร้อมกับซิตคอมคำถามข้อแรก
วันนี้เธอจะสามารถเดินทางได้ถึงข้อไหน
ไปดูกันต่อเลย สวัสดีครับคุณจิฟฟี่ครับ สวัสดีครับคุณจิฟ ฟี่ จิฟฟี่น้องจิฟ ฟี่สวัสดีค่ะ

โอ้โห ไหวไหมเนี่ยสำหรับวัยใสอะ
นี่คือใบกระเพรา ครึ่งกิโลกรัม
ราคาถูกมากเพราะเป็นผักสวนครัวที่ปลูก

ที่ปลูกแซมกับถั่วฝักยงฝักยาว ไม่แซมไม่แซม

ไม่มี ผิดคนคน

มีแค่นี้ แค่นี้ปลูกแค่ต้นเดียว

นะใบโหระพานี่น้ำหนักครึ่งกิโลกรัมราคาถูกที่สุด ของลุงนี่ใบแม

ทานกับขนมจีนก็ได้ ทีเด็ด เออ

กับแกงเขียวหวานก็ได้กับน้ำยาก็อร่อย
เพราะราคาไม่แพงนี่แค่ครึ่งกิโลกรัมนะเนี่ย

สิพี่จะรู้ไหมเนี่ยว่าอันไหนถูกสุด

โหระพา
ใครบวช ไม่ใช่ไพโหระพา

งั้นพี่เป๊กจะเฉลยที่ใบแมงลัก

เพราะว่านี่คือสินค้าที่จิฟฟี่ไม่ได้เลือก
และราคาอยู่ที่ สี่สิบ

และพี่เป๊กจะเฉลยที่โหระพาครึ่งกิโลกรัม

ใบกระเพราต้องถูกกว่าสามสิบบาท
และใบกระเพราที่จิฟฟี่เลือกราคาอยู่ที่

ใบกะเพราเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุดเลย

ตอนนี้จิฟฟี่สะสมไปแล้ว สองพัน บาท

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมากค่ะ

เป็นขนมไทยหวานดำรงของแม่บุญช่วย ค่ะ
ราคาถูกครับเพราะขนมไทยเนี่ยไม่แพง
ค่ะ และอร่อยด้วย นี่ อันนี้เขาเรียกว่าขนมฝรั่ง
นี่ ขนมฝรั่งถูกที่สุด ฮ่า
ตกลงเป็นขนมไทยหรือขนมฝรั่งคะเนี่ย ขนมฝรั่งจ้ะ
อ้าวเมื่อกี้ผมบอกขนมไทยอยู่นะ
แต่นี่เป็นขนมฝรั่งไง เขาบอกขนมไทยนะหวานดำรงอะ

ฝรั่ง you okay โอเค ใช่แล้ว จ้ะ
ของผมก็หวานดำรงเหมือนกันแม่บุญช่วยครับ
อันนี้เป็นขนมหลอกลวง

ไม่ชอบ ถ้าเป็นน้องจิฟฟี่

นี่นี่อันนี้เขาเรียกขนมต้ม

กำลังบอกเด็กให้เด็กจำอันนี้มันถูกกว่า

ให้เด็กได้รู้ว่าอะไรไหนจำอันไหนไม่ควรจำ นมฝรั่งนี่มันจะถูก

แต่สิ่งที่ควรจำก็คือว่านี่คือข้อที่สองค่ะ
จิฟฟี่คะมูลค่า สี่พัน บาท
ขนมไทยทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ

กีบลำดวนขนมฝรั่งขนมต้ม

ก็เขาบอกว่ามันใช้ในงานพิธีอะน่าจะราคาแพงที่สุดนะหนูว่า

ทีนี้เหลือกรีบรำดวนกับขนมฝรั่ง

งั้นพี่เป๊กจะเฉลยที่ขนมต้มที่จิฟฟรีไม่ได้เลือก
และราคาขนมต้มที่จิฟฟี่ไม่ได้เลือกอยู่ที่

และขนมฝรั่งที่จิฟฟี่เลือกราคาอยู่ที่
เราต้องมาวัดกันที่กีบลำดวน
กีบลำดวนต้องแพงกว่าสามสิบห้าบาท

แพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่า
ขนมฝรั่งเป็นขนมที่ราคาถูกที่สุด

ตอนนี้รับราคา สี่พัน บาท
ข้อต่อไปนะคะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น แปดพัน บาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ
ติ่มซำ เอ็ม เค Restaurant ค่ะ

อันนี้คือเป้าสามสีทรีโอ
อันนู้นคือป่อเปี๊ยะแฮมชีสค่ะ
นี่คือคำถามข้อที่สามของจิฟฟรีค่ะ

ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ

ป่อเปี๊ยะแฮมชีสราคาอยู่ที่
มันเป็นแฮมชีสอะ หกสิบเก้า

จิฟฟรีเลือกเปาทรีโอ

ถูกกว่า ถูกกว่าถูกกว่า ห้าสิบห้า

หอยจ้อต้องแพงกว่าห้าสิบห้าบาท

ติ่มซำที่จิฟฟรีไม่ได้เลือก
และราคาหอยจ้ออยู่ที่
กว่าแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่า
แพงกว่าโอ้ หกสิบหกบา

ตอนนี้กิฟฟรีคนดีสะสมไปแล้วค่ะ

มูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ

นี่น้ายืนสั่งเหมือนกับน้าเป็นเจ้าของร้านอะ

ผมไม่จัดทั้งร้านแล้ว
ไอ้นั่นก็ถูอยู่แต่ตรงนั้นน่ะ
ไม่ถูก็จัดโต๊ะสองอย่างเลย

เฮ้ย เฮ้ย

ไปดูดิ ตรง

เอ้า นี่มึงไม่ตายเหรอ เอ้า

เอาล่ะสิ วันนี้มีฝรั่งเข้ามานอนในร้านของเรา
จะเกิดอะไรปวนแค่ไหน
ช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อครับ